เมื่อวานนี้หลายคนรอคอยนะกับการไลฟ์ของคุณจักรจันทร์แล้วเธอประกาศเลยบอกว่าใครอยากจะพูดคุยกับเธอเนี่ยเข้ามารวมกลุ่มกันได้
เดี๋ยวจะตอบทุกเรื่องทุกราวที่อยากรู้กันนะคะก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ทำให้ใครหลายคนผิดหวังเนาะ
พออยากรู้แหละว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าข่าวคราวเรื่องราวดีเนี่ยก็ผ่านพ้นไปแล้วด้วยนะคะ
หลายคนตั้งหน้าตั้งตารอคอยค่ะเพราะว่าตั้งแต่ที่เจ้าตัวสละโสดไปนะคะ
ประกอบกับไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะคะอดีตผู้จัดการส่วนตัวค่ะคุณอาบี
และอดีตเพื่อนซีคุณนกอุศนีถูกจับจากกรณีที่สามีเธอนะคุณเควัฒนาเนี่ยฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทหาว่าเจ้าตัวเนี่ยสร้างโลกสองใบ
ซึ่งเจ้าสาวป้ายแดงนะคะก็ได้เริ่มการไลฟ์ด้วยการขอบคุณทุกคนก่อนเลยที่เข้ามาร่วมอวยพร
แสดงความยินดีกับงานแต่งงานของเธอนะคะพร้อมกับบอกด้วยว่าเธอไม่ได้เชิญใครเพราะว่าเพิ่งตัดสินใจกับคุณเคว่าขอยึดเลิกแต่งเดิมแล้วกันเพราะว่าเป็นฤกษ์ที่ดีกับทั้งคู่ส่วนเรื่องเบบีนี่นะคะตั้งใจจะเปิดอู่ปีหน้าค่ะรอให้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้นก่อนรวมไปถึงปีเสือด้วยคุณจักรจันทร์บอกว่าเป็นปีที่ดีสอาำหรับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกดู ฤกษ์ดูยามกันมาแล้วค่ะ ซึ่งระหว่างที่พูดคุยเนี่ยก็มีคนถามถึงเรื่องอดีตผู้จัดการของเธอแล้วค่ะเธอก็ตอบแบบ ค่ะ เออ

เกียรติค่ะจังหวัดนครราชสีมาพร้อมให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐด้วยนะว่าวันนี้ตั้งใจเดินทางมาทำบุญไม่ขอพูดถึงเรื่องคดีความพร้อมกับทิ้งท้ายไว้นะคะว่านักเลงคีย์บอร์ดที่เข้ามาต่อว่าเธอเตรียมเจอกันที่ศาลได้เลยเพราะเธอนั้นได้ให้ทนายความเนี่ยรวบรวมหลักฐานเตรียมฟ้อง
เราด้วยค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันค่ะ วันนี้เราตั้งใจมาทำบุญเนาะนุกก็คงขอไม่ไม่พูดถึงเรื่องเรื่องคดีอะค่ะ แต่ว่า ก็ แค่อยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือเราสองคนเงียบมานานแล้วก็
นกก็ได้มีการ คุยกับทนายแล้วนะคะว่าต่อไปนี้มันถึงเวลาแล้วที่ ที่เราจะลุกขึ้นสู้เพื่อปกป้องตัวเองบ้าง
คือทุกช่องทางที่ที่ด่ากันด่ากันเอามันอะเนาะ
เราก็ได้ให้ทนายรวบรวมเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าค่ะ
ก็น่าจะมีนะคะล็อตแรกออกมา ค่ะนะเรา
ในเรื่องของคดีเนี่ยเธอไม่ได้อัปเดตอะไร

ส่วนอีกคนนึงที่มีเรื่องมีราวในข่าวนี้มีชื่อเขาอยู่ตลอดเลยก็คือพี่บุ๋มปนัดดาเนาะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยหลงเชื่อคุณอาบีอดีตผู้จัดการคุณจักรจันทร์จนร้องห่มร้องไห้
ขอโทษคุณจักรจันทร์มาแล้วเหมือนกันแล้วก็กลับลำมาเป็นพยานในคดีนี้
นะคือเป็นพยานให้คุณจักรจันทร์นะเผยกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าที่ผ่านมานี้นะคะ
พี่บุ๋มเองก็หอบหลักฐานทั้งแชทไลน์ภาพนิ่งคลิปวิดีโอต่างเนี่ย
ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วซึ่งก็ได้เห็นภาพข่าวที่คุณอาบีและคุณนกอุศนีเนี่ย
ถูกจับแล้วนะคะก็คิดว่าให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป
ส่วนตัวค่ะหากว่าศาลเรียกไปให้เป็นพยานอีกก็พร้อมให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวรอ รอทางศาลท่านตัดสินแต่ถ้าเกิดจะเรียกให้ไปอาจจะไม่ต้องเพราะว่าถ้าถ้าหลักฐานพยานมีมากเพียงพอทนายเขามีด้วยนะทนายนิด้าจัดการด้วยก็ไม่ต้องไปศาลแต่ถ้าศาลสั่งให้ไปก็ไป
เอาเป็นว่าก็ต่างคนต่างฝ่ายก็ต่างมีทนายกันทั้งนั้น
อย่างที่บอกเรื่องนี้ต้องใช้กฎหมายเข้าช่วย